เมายาเมาอะไรใช่พระจริงไหม

บอกว่าใส่สบงแล้วทรงโวยวาย

มายืนโวยวายอยู่หน้าบ้านของคนอื่นเนี่ย

ดูสภาพมันสิ
ฮะ เอาเลยเต็ม กูกับมึงอะไม่ได้รู้จักกัน เออพวกเราไม่รู้จักกันครับ เออไม่รู้จักแล้วมึงมาละลานบ้านคนอื่นเขาทำไม มึงใส่กางเกงมาตัวเดียวอย่างเงี้ย ผมอนาจารถ่ายถ่ายคลิปไว้ ไอ้ ใช่ถ่ายอยู่แล้ว แม่ถ่ายแม่ถ่ายตลอด ถอดมึงถอดมึงถอดเลยถอดอนาจารเนี่ย โอ้ยโอ้ย

ก็ตะโกนด่าว่าเอ้าทำไมมาโวยวายอะไร

เหลือแต่กางเกงในตัวเดียวเลย

ก็นั่นน่ะสิหลายคนถามบอกว่านี่ใช่พระจริงไหม

ไปเลยค่ะไปดูหน่อยไปคุยหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปเจอกับผู้เสียหายคนที่โพสต์คลิปนี่แหละอายุสามสิบสี่ปี
เล่าให้ฟังค่ะว่าเมื่อวันที่ สิบแปด คือเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสามโมงเนี่ย
ทางวัดปฐุมพนารามอยู่ห่างจากบ้านตรงนี้ประมาณห้าสิบเมตร
ตีกลองเสียงดังเลยค่ะแล้วแฟนของเธอเนี่ยเป็นตำรวจ
เห็นว่าเธอปวดหัวอยู่ก็เลยไปบอกวัด

วัดบอกว่าโอ๊ยโยมมันเป็นประเพณีนะ

ทุก วันพระ เนี่ยวัดจะตีกลองให้ชาวบ้านมาสวดมนต์เนี่ยเขาก่อเขย่าอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้บ่ายสามโมงผ่านไปนะปรากฏว่าตอนกลางคืนสามทุ่ม
มีชายที่ห่มเหลืองแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นพระหรือเปล่า
ตะโกนด่าทองตรงประตูรั้วแล้วเมื่อกี้ตอนที่พานักข่าวไปดู

เขย่าประตูให้ดูบอกเขามาเขย่าแบบนี้

ใช่ค่ะโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่องด้วย
ทางฝั่งผู้หญิงเนี่ยเธอก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
แล้วระหว่างรอตำรวจก็ผู้ใหญ่บ้านก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา

แล้ว ตอน ตามไป บ้านผู้ใหญ่นะเนี่ยเขา ก่อขยะอย่าง นี้เลยเหรอ
อ้าวทำไมอะทำไมถึงบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย

เธอก็เลยกลัวว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าผู้ใหญ่จะรู้เรื่องด้วยไหม
เพราะว่าตัวเจ้าของบ้านเนี่ย
ก็บอกนะว่าถ่ายคลิปไว้แล้วนะคลิปเป็นหลักฐาน
ทางฝั่งคนที่มาโวยวายที่เหมือนพระเนี่ย
ก็พูดขึ้นมาถ่ายเลยถ่ายได้เลยถ่ายได้เลย
ผมบริสุทธิ์โอ้ผมเนี่ยใสสะอาดอะไรแบบนี้

แต่เขาบอกว่าถ่ายเลยถ่ายเลยนี่ก็เลยถ่ายไว้เป็นหลักฐาน
แต่ประเด็นทำไมตอนที่ผู้ใหญ่บ้านพาตัวออกไป
แล้วพอตามไปหาทำไมกลับบอกว่าไม่รู้

ทีนี้ทางฝั่งเจ้าของบ้านก็กลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยสิคะ
ไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ
เราไม่ปลอดภัยอะค่ะ
แล้วอยู่ๆคนไม่รู้จักกันคนเมาคนอะไรมาอาละวาดหน้าบ้านเรา
พยายามจะปีนเข้าบ้านเราแบบเนี้ย
แบบถามหาความ

ความเป็นธรรมอยู่อยู่ตรงไหน

ดูสิผู้นำชุมชนเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมจริงเรื่องนี้มันก็จะมีความซับซ้อนอยู่
มันก็จะต้องแยกประเด็นกันเป็นสองส่วนก่อนนะ
เพราะว่าพอนักข่าวของเราไปคุยกับทางบ้าน
ของผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้เสียหายเสร็จแล้ว
เมื่อกี้เธอเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมว่าตอนภาคกลางวันเนี่ย
แฟนเธอไปบอกอะไรกับที่วัดถูกไหม
บอกว่าที่วัดตีกลองเสียงดังไปหน่อยนะครับ

ตอนที่นักข่าวของเราตามไปที่วัดปฐุมพนารามเนี่ย
ชาวบ้านนะนะคุยอยู่กับท่านเจ้าอาวาส
แล้วคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงบ่ายอะค่ะ

การที่แฟนนุ่มบุกไปที่วัดแล้วก็พูดถึงเรื่องตีกลอง
ชาวบ้านเขามองว่าพฤติกรรมของแฟนนุ่มนะ

บ้านใกล้วัดก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ
เราคนไทยอยู่ใกล้วัดอยู่ใกล้ชุมชน
บ้านกับวัดมันอะไรนะผูกพันกัน
ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือวันพระไม่ได้เริ่มมีเมื่อวานไง
ก็น่าจะเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว

ใช่ค่ะแล้วทีนี้ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้าน

แล้วก็มาเอาตัวผู้ชายคนที่โวยวายไปใช่ไหม

ผู้ใหญ่บอกว่าอ๋อผู้ชายที่ไปโวยวายตรงหน้ารั้วบ้านฝั่งผู้เสียหายแล้วนะ

เอาแล้วทำไมแต่งตัวเหมือนกับใส่สบงเหมือนกับห่มจีวรหรืออะไรยังไง

ทีนี้พอผู้ใหญ่ไปเห็นอ้าวเห็นเดือดร้อนกลัวคนอื่นจะเดือดร้อนวุ่นวาย

ผ้าผ้าเช็ดตัว เป็นสิ่งที่ซื้อมาใช้ได้
ใครจะใช้สีอะไรมันเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ใช่ไหมครับ

บุคคลทั่วไปอยู่ในหมู่บ้านนั้น
เป็นคนทั่วไปเหรอตกลงไม่ใช่พระใช่ไหม
คือเอาจริงนะถ้าสมมุติเกิดว่าเห็นกล้องวงจรปิดอะ
แล้วถ้า เกิดว่าเป็นพระแล้วก็อยู่ในชุมชนจริงๆเอา แล้วใส่อะไรมานี่
คนในชุมชนก็จะรู้แหละว่าพระรูปไหนท่านอยู่ที่วัดนี้บ้าง
แต่พอเป็นแบบนี้ฟังผู้ใหญ่พูดแบบนี้แล้วทำยังไง

กำนันเกรียงไกรบอกว่าตอนนี้นะ
พาตำรวจไปคุยกับบ้านหลังที่เขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบเป็นผู้เสียหายแล้ว
ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คุยกันกับชาวบ้าน
สรุปเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะให้ผู้ชายที่ก่อเหตุ
ย้ำว่าไม่ใช่พระนะ จะให้มาขอโทษฝั่งผู้เสียหาย ครับ
แล้วทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยก็จะมาขอขมากับทางวัด
กรณีที่มาต่อว่าทางวัดไม่ให้ใช้เสียงดังด้วย
เอาเคลียร์เป็นเปราะไปแล้วกันนะเคลียร์เป็นกรณีกรณีไปนะ
แล้วตกลงคนคนนี้เขาเมาอะไรมาหรือเปล่า
แต่ที่แน่คือมันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่น

มันมีสองสเต็ปไงสเต็ปที่วัดด้วย
แล้วก็สเต็ปที่มาโวยวายหน้าบ้านนะคะ